ใช้รถใช้ถนนรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าง่วงไม่ขับ
สำคัญคือเมาไม่ขับ
แต่ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง

เอาเข็นรถเอาแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราว
เพราะว่าพอมีคลิปออกมาแบบนี้
หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์บอกเอ๊ะแล้วทำแบบนี้คนอื่นจะทำตามหรือเปล่า

ทำแล้วถูกหรือผิดหรือเปล่า นี่ดูคลิปนี้ มาดูซอกแซกกันตรงนี้เลย

นี่แชร์ว่อนกันเลยฟังเสียงนิดหน่อยอันนี้มีเสียงหน่อย
คือก็เข็นกันให้เห็นเลยก็ไม่ได้ขับ

ที่ให้ฟังเสียงเพราะเป็นเสียงของการหัวเราะคิก
ใช่แต่เมื่อสักครู่นี้เห็นไฟท้ายวาบขึ้นคือไฟเบรก

ต้องมีคนคอยเหยียบเบรกแล้วก็ปล่อยเกียร์ว่างคันเร่งหรือเปล่า?
และทางด้านขวาก็คือด่านตรวจ
ก็คือเข็นผ่านด่านตรวจนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นการแชร์กันว่อนโซเชียลเลยนะครับ
ขณะกำลังเข็นรถยนต์ผ่านด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์

ตำรวจบอกโอ้ยามถ้ำเสือนี่นะ
เหตุเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าสถานบันเทิงชื่อดัง
ทำแบบนี้จะไม่โดนจับจริงหรือเปล่า

รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
คนตำรวจโทสานิทมหาธาวร

เพราะว่าไม่อยากให้เป็นตัวอย่างของคนอื่นที่ทำแบบนี้
ใช่เพราะว่าหลายคนคือก็มองว่ากฎหมายเลี่ยงได้หรือเปล่า
ไหนบอกว่าเมาไม่ขับนี่ก็ไม่มีคนขับ
เมื่อวานนะคะรถปลดทุกข์โทรไปถามใช่ไหม
พลตำรวจโทสานิทยืนยันชัดเจนเลยนะคะบอกว่า
หากพิสูจน์ได้ว่าผู้ขับขี่
ที่มีปริมาณแอลกอฮอลในเลือดสูงกว่าที่กฎหมายกำหนด
มีการขับขี่มาก่อนถึงหน้าด่าน

ก่อนถึงหน้าด่านถ้าพิสูจน์ได้ปุ๊บ
ถูกจับดำเนินคดีแน่นอนค่ะ
คือเมื่อวานผมก็จี้ถามท่านท่านก็บอกว่า
อ้าวแล้วก่อนหน้านี้เขาไม่ขับกันมาเหรอ?

หรือเขาเข็นมาตั้งแต่จุดสตาร์ทก็คือนู่นเลย
หน้าสถานบันเทิงเป็นกิโลกิโลถ้าคุณเข็นมาโอเคก็เข็นไป

แต่ถ้าเราตรวจพิสูจน์ได้ว่าคุณขับมาก่อน
อาจจะดูจากกล้องวงจรปิดหรือดูจากอะไรก็ตาม

คุณเข็นผ่านด่านและคุณไปขับต่อ

ก็เขาบอกนะคะว่าถ้าพูดถึงความเป็นจริง
เอาง่ายเลยเอาแค่คิดจินตนาการดูเนี่ย
มันคงไม่มีใครที่จะหูอุตสาหะ
เข็นมาจากต้นทางจนมาถึงผ่านหน้าด่าน

เพราะฉะนั้นก็ถือว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้

ก็จะถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งโทษก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีแล้วก็ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเอง
เพราะฉะนั้นแบบนี้ผิด
กฎหมายเมื่อวานผมถามท่าน
หรือว่าตำรวจเขาก็ยังไม่รู้ไงฮะท่าน
ว่าจะต้องใช้มาตรการยังไง

มานี่ ถ้าผมอยู่นะผมจับเลย
โดนแน่เพราะตรวจสอบกล้องแป๊บเดียว